เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินคนนี้มาจาก
อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม

คนนี้นะครับชกมาแล้ว ห้าสิบสาม ไฟต์
ชนะ สี่สิบสอง ไฟต์เสมอ
หนึ่งไฟต์และแพ้ สิบ ไฟต์ครับ

นี่กับเดินทางมาเองแล้วก็ขึ้นไปถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ของตัวเอง

ม

อยากจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วกับเพชรเพชรดำส่วนให้มันขวา

วี
เราเดินทาง

หลอกด้วยแข่งซ้ายกับแม่บ้านใกล้เรือเคียนครับสาระทางกับร้อยเอ็ดครับโอ้โห
รางวัล ซุปเปอร์ไฟเตอร์
ไปคลอง ต้องขอพูดถึงครับพี่บอลเมื่อสักครู่นี้
แม่ลงมาครับล่างเวทีเพชรมังกรเป็น

โอ้เป็นงานหนักของอีกห้าคู่ที่เหลือแล้วครับ
ว่าผลงานจะเป็นอย่างไร แต่การันตีได้ด้วยชื่อ

เพชรจินดา คู่นี้เจอกันในพิกัด หกสิบหก กิโลกรัม
ครับทางด้านเพชรดำเพชรจินดาครับ
นายสุวัสดิ์ศรีพิมมาศครับ จาก

สารคามวัย ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูง
สามฟอร์มหลังครับ ชนะสองเสมอหนึ่งล่าสุดเสมอกับ
เดือดเร้าใจแฟนมวยแล้วครับวันนั้น จากค่ายมวยเพชรจินดาครับ

ครับจากอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
วัย ยี่สิบ ปีครับ

เมตรสามฟอร์มหลังครับ ชนะหนึ่งแพ้สองครับ
ล่าสุดมาแพ้น็อกครับให้แจ็คนนแดง
ยิมครับที่รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเรา
นี่เองครับจากค่ายมวยปตททองทวีครับ และคนที่

คือพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับนี่ครับเดินทางมา
เอง แล้วก็ขึ้นไปถอดมงคลให้กับลูก
ศิษย์ของตัวเอง และที่สำคัญนะครับ พันเอกพิเศษศักดา
เพชรจินดาบอกว่า เวลานี้ มอบใจให้กับ ทีมงานเต็มร้อยครับ
โอ้โหต้องบอกว่ามอบมวยมา ให้จัด ยก มวยให้
หมดเลย ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่ศูนย์สงคราม
เศษลบบุรีครับและนักชกส่วนใหญ่
จะเป็นทหารทั้งหมดครับ และที่สำคัญค่ายนี้
ซ้อมดีซ้อมแกร่งครับแพ้ไอคิวแพ้ฝี
มือนั้นไม่เป็นไรแต่ถ้าแพ้หมดแรงนั้น
เพชรจินดาไม่มีให้เห็นครับ
ครับศอกต่อศอกครับโอ้ย โอ้โหโอ้โหทักท
ด้วยศอกขวาเลยครับเพชร เห็นคู่ที่
แล้วหรือเปล่าครับ ต้องบอกว่า แต่ละแผลแตกใน
เรามีแจกครับเข็มละ หนึ่งพัน บาทครับแบ่งกันคนละครึ่งครับ
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับเพชร
เพชรดำล็อกใน เพชรไหนจะแน่
กว่ากันครับเพชรกับเพชรดำ ทั้งคู่
เคยเจอกับแสงเทียนน้อยมาแล้ว
ครับเพชรดำนี่ทำได้แค่เสมอส่วนเพชรนี่
แพ้คะแนนให้กับแสงเทียนน้อย
ดำขวางแล้วโอ้โหดูครับจังหวะกดแล้ว
เด้งด้วยเข่าขวา ขยับมาง้างครับ
ล็อกวางด้วยแข้งขวา พยายาม

สวนด้วยหมัดขวา ด้านเพชรนี่เป็น
ศอกคมครับ แต่เพชรดำนี่วงในเหนียว
และที่สำคัญนั้นหลักเหลี่ยมความแข็งแรงแข็ง
แกร่งนั้น การันตี ได้ครับจากค่ายเพชรจินดา
เบียดเข้ามาเพชรดำปักด้วยศอกขวา
โอ้โห แล้วพยายามจะเจาะล่าง

จังหวะศอกขวาของเพชรอันตรายครับ

เสียบขวากระทุ้งเข้าไป เบียดเข้ามา
เพชรดำพยายามจะเจาะล่างแต่เจอเพชรเจาะล่าง
คืนแล้วนี่ครับปักด้วยศอกขวา อ่าครับพยายาม
เข็นออกมาครับเพชรดำ จิ้มลำตัว
อัปคัดขวาเจอยัดด้วยเข่าคืนครับ
โอ้โหดูครับแลกกันมันจริงๆครับ นี่
เป็นยกแรกนะครับ และไม่มีใครถอยใครครับไม่มีใครหนี
ครับ โอ้ย เอาละครับ

ฮามาแล้วครับ เพชรนั้นเล่นงาน
บริเวณฐานล่างก่อนแล้วครับเพชรดำเอาคืน
เพชรมาแล้วครับซ้ายขวา
เจอวงใน โอ้ในนี่
ยวจริงครับทางด้านเพชรดำ เพชรดำ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับวงใน
จังหวะสวนศอก
ครับตีและกระทุ้งครับ ประเภท
อาชีพครับ พยายามจะเจาะล่าง
เล่นงานพับนอกพับในก่อนครับเพชรดำ
เป็นวางซ้ายและเจาะล่าง
มาครับ วนออกมาอุ้ย
ด้วยขวาตรงครับแล้วกดคอลงมา
โอ้จังหวะกดคอของเพชรนั้นเพชรดำ
ไม่ซ้ำนะครับดูครับ
สุภาพบุรุษบนสังเวียนแล้วครับ
เสียจังหวะเสียเหลี่ยมนี่ไม่ซ้ำ นี่ครับ
จังหวะมัดครับแล้วตีจิกเข้าหน้าขาครับ
พยายามจะลุยต่อครับสับไปที่ต้นขาซ้าย
ครับ ไม่มีอาการครับเพชร หมดยกที่
หนึ่งครับ มวยมนตรี
ตูดิโอครับกับไทยรัฐมวยไทยไฟ
เตอร์ครับ ทางไทยรัฐทีวี นี่ครับ
คู่ที่สองของรายการครับหลังจากคู่แรกคว้า

หมื่นบาทแล้วนะครับ โอ้โหคู่ที่สองนี่
ก็ไม่น้อยหน้าครับออกมานี่แลกหมัดแลกศอกแลกเข่ากันเลยครับ
นี่ครับจังหวะขวางแล้วพยายามจะเล่นงานด้วยศอกแต่วงใน
อื้อหือเจาะล่างก่อนเลยครับเพชร แล้วปักด้วยศอกขวาครับ
เพชรดำแล้วทิ้งด้วยกำปั้นครับ
บเครื่องทั้งคู่เลยครับ หัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยด้วยกันทั้ง
คู่แล้วครับว่ากันต่อยกที่สองอย่ามาเจอหมัด
เพชรเสียบด้วยเขาซ้ายโอ้เพชรดำ
ปรีเข้าใส่เลยครับ เรื่องวงใน
แกไม่ยอมใครอยู่แล้วครับกระตุกมายัดด้วย
เข้าขวา กรรมการลากมากลางเวทีครับ ไม่มีใครหนี
เลยครับดูครับโอ้เพชรพยายามจะเดินเข้ามาแต่เพชรดำนั้น
ชิงจังหวะ พยายามจะคลุกวงใน
ครับเพชรดำอาศัยเข่าที่ตัวเองถนัด
ขยับเข้ามาโอ้โหพยายามจะเสยอัปคัต
มีศอกขวาเพชรดำล็อกแล้วตี เอาละครับ
ชรแก้เกมมาอย่างไรครับ นี่ครับลูก อัปเปอร์คัตแล้วครับนี่โอ้ย
คือทีเด็ดครับ มวยเข่าครับต้องแก้ด้วยศอกกับ
เปอร์คัตแบบนี้
ขยับเข้ามาเสียบด้วยซ้ายพยายามจะล็อกได้
โอ้โหดูครับเพชรดำแกล็อกคอ
ยายามจะลัดล่างเลยครับ
แยกออกมาครับวางด้วยแข้งขวาแลกกันครับ ทีต่อที
ครับแล้วกดตีด้วยเข่าขวาเพชรยัดด้วยซ้าย
เอาละครับเพชรดำพยายามจะเด้งด้วยเข่าขวา
เจอเสียบซ้ายสวน เสียบซ้าย

เพชร โอ้เอาละครับเจอแก้แบบ
นี้ครับ ล็อกในได้อีกแล้วครับเพชรดำตี
เพชรแม่น่าจะยัดอยู่แล้ว
ครับเจอกระตุกเหลี่ยม
มาวางด้วยขวานำเข้าไปก่อนครับ
อ้าวเพชรดำมีเหลี่ยมตัว

ทางด้านเพชรปตททองทวี
ขยับมาล็อกในอีกแล้วครับ
ตีด้วยเข่าขวาเพชรตีด้วยซ้ายครับ

มีแข้งขาอ่อนให้เห็นครับเพชรดำ
ต้องบอกว่าการชกกลางวันนี่ไม่ใช่งานง่าย

วางแข้งขวาสวยครับเจอแข้งขวาสวน

แล้วนี่ครับวงในใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับ

พยายามจะเล่นงานวงในครับ

ตีไม่ถนัด โอ้โหดูครับ
ครู่เดียวเท่านั้นครับ กลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับนี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
ต้องบอกว่าสนุกเหลือเกินครับ
มันอีกแล้วครับต้องบอกว่ายกที่สองกลับมาทำได้ดีครับ
ดูครับลูกอัปเปอร์คัดขวาครับแล้วหวดด้วยแข้งขวา
โอ้แกตีนหน้ายักษ์เข้าใส่เลยครับเพชร
ดูครับจังหวะเสยอัปคัทแล้วล็อกใน
จังหวะยัดไส้แกทำได้ดีครับ
คนหนึ่งตีอีกคนนึงยัดครับ

โอ้โหเปิดฉากมาด้วยแข้งขวาครับวางด้วยแข้งขวาอีกที

เพชรดำเน้นที่แข้งขวาเลยครับ

ดูครับมีจังหวะดึงและคืนครับล็อกใน

เอาละครับเพชรเบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้าย
พยายามจะอาศัยลูกขยันลูกความถี่ครับ
ดำเบียดเข้ามาเพชรเสียบด้วยเขาขวาแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
แล้วเสียบด้วยเขาซ้ายเพชรดำล็อกในล็อกในตีด้วยเขาขวา
โอ้โหเอาละครับเสียงเฮครับดังสนั่นมนตรีสตูดิโอครับตอนนี้
บริเวณเปลือกตาทางด้านซ้ายของเพชรนั้นรู้สึกว่าจะปริแล้วนะครับ
อ้าวจังหวะนี้ไปเสียหลักครับ
วางด้วยแข้งขวานำเข้าไปเพชรคืนเพชรดำล็อก
เจอศอกขวาแล้วดูครับจังหวะวงใน
ใช้เหลี่ยมตัวช่วยเลยครับเพชรแล้วเสียบด้วยเขาขวา

พอพอแยกปั๊บนี่ทั้งคู่ปลีเข้าใส่
แล้วเสียบด้วยเขาขวาเจอเหลี่ยม
พยายามจะหักเททิ้งครับเพชรดำ
วางด้วยแข้งขวาและยัดคืนครับ

ตีไม่ได้ครับ
ขยับมาพยายามจะเสียบเข่าเจอแข้งขวา

เพชรดำพยายามจะใช้ศอกแล้วล็อกใน

เพชรยังคงเบียดเข้ามาโอ้พยายามจะสวนด้วยศอกเลยครับเพชรดำ

ล็อกในเสียบซ้าย

โอ้โหจังหวะถอยมาแล้วเสียบของเพชรครับ

โอ้ยวิ่งมาสวนด้วยศอกขวาครับ
เหลี่ยมครับ

โอ้กรรมการบนเวทีต้องบอกว่าเหนื่อยเลยครับ
เพชรเสียบด้วยเขาขวาอีกแล้ว พยายามจะเด้งเข่าสู้เลยครั
เพชรดำ ครับดูครับ พุ่งเข้าชนกันอย่างเดียวครับคู่นี้

โอ้ยเจอหมัดขวาพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาครับเพชรดำ

ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ

ดุเดือดอีกคู่ครับ

ขยับมาล็อกแล้ว

ขวา ขวางหน้าและยัดด้วยซ้ายครับโอ้ยกนี้
บอกว่าเร่งเครื่องครับสำหรับทางด้านเพชร